คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
คนขับรถกระบะส่งอาหารหลับใน
ขณะที่ขับเข้าวงเวียนอนุสวรีย่ามุกย่าจันทร์ที่ภูเก็ต
คุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุตรงวงเวียนนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วนะครับ
ดังนั้นไปดูเหตุเมื่อคืนกันก่อนนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอยู่พุ่งตรงมาเลยนะคุณนะ
ลักษณะเหมือนจะไม่ตีซ้ายตีโค้งเลยดูนะ
ดูนะดูจังหวะนี้นะฮะพุ่งตรงมาเลย
ชนรั้วของอนุสวรีย่ามุกแม่จันทร์เลยนะครับ
เกิดเหตุตีสามครึ่งตำรวจสพทหลัง
จังหวัดภูเก็ตรับแจ้งเหตุตรงนี้นะครับ
ก็ไปพบรถกระบะตู้ทึบแช่แข็งอาหารสีขาว
หมายเลขทะเบียน สองทพคคหกเจ็ดศูนย์หก กรุงเทพมหานคร

แล้วก็มีคนขับนะฮะก็คือนายสันเพชรรอบครอบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานนำรถยกเนี่ย
นำกระบะไปเก็บไว้เป็นของกลางที่สพทหลาง
สอบสวนคนขับคนขับบอกแบบนี้
ผมขับรถกลับจากรับส่งอาหาร
แล้วผมอ่อนเพลียเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะ
ผมวูบหลับในครับรถมันก็เลยเนี่ย
ไม่ได้ตีโค้งไม่ได้เข้าวงเวียนเลยนะฮะ
แต่ว่าตรงเข้าไปชนรั้วกั้นของอนุสาวรี

ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ตอนพาดหัวเราบอกว่าอีกแล้ว

คือจุดนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
กลางดึกของคืนวันที่สองธันวาคมปีห้าเก้านู่นนะฮะตำรวจเนี่ยสภ.ถลางรับแจ้งเหตุรถยนต์โตโยต้าวีออสพุ่งเข้าชนเสาเหล็กกั้นอนุสาวรีย์เนี่ยคุณพังยับเยินเหมือนกันคนขับเนี่ยฮะ

ตำรวจตรีธนากรจิมจวน

หนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีสัญชาติรัสเซีย
ซิ่งโตโยต้าแคมมี่พุ่งชนกระถางต้นไม้

พังเสียหายยับเยินเหมือนกัน

ก็จะเห็นว่านุ่มรัสเซียคนขับรถเนี่ย

ถนนศรีสุนทรมุ่งหน้าถนนเทพกษัตรี

แต่สุดท้ายมาเสยตรงนี้คุณอุบัติเหตุ
ตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับทำให้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า
อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลหน่อย
อาจจะติดตั้งไฟสัญญาณเตือนหรือว่าอะไรก็ตาม
แล้วดูคันนี้สิคุณพุ่งฝ่าขึ้นมาเลย